ที่ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปได้ง่ายๆ
จากนั้นจะพาคุณผู้ชมไปพบกับรถยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงจากน้ำ
ซึ่งเป็นรถที่ใช้งานได้จริงในประเทศญี่ปุ่น